เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจังหวัดอุทัยธานีมีเรื่องแปลกเกิดขึ้น
เด็กหญิงวัยสิบสามร้องขอให้หมอปลาช่วยหน่อยหมอปลาช่วยที
เพราะว่าอยู่ดีเหมือนมีผีมาเข้าฝัน
แล้วผีเข้าฝันผีปลอกในฝันว่าจะพาน้องเขาไปอยู่ด้วยฮะ
พอน้องเขาปฏิเสธไม่รู้ว่าผีบอกอะ
ผีมันกรีดแขนกรีดแขนกรีดแขนแบบนี้ ชัดแบบนี้เลย โอ้ชัดมากอะ
คือไม่ได้กรีดเข้าเลือดเข้าเนื้อขนาดนั้นนะ
แต่อยู่ดีมีคนมากรีดแขนแบบนี้ใช้คำว่าคนเหรอ
ไม่รู้ไม่รู้ว่าจะอธิบายคำนี้ยังไง
เหตุการณ์นี้แปลกมากเด็กหญิงวัยสิบสามเจอกับตัวเองครับ
คนในบ้านยืนยันไม่ได้มีใครไปทำพิเลนแบบนี้
น้องเพลงอายุสิบสามเนี่ยก็ยืนยันว่าไม่ได้ทำเลย
แต่อยู่ดีก่อนหน้านี้มีความฝันประหลาด
และความฝันบางครั้งมันฝันซ้อนกันสองครั้งฮะ
ซ้อนกันสองครั้งคือฝันเหมือนกันสองครั้ง

คุณแม่อธิบายใหม่ว่าเหตุการณ์ประหลาดเนี่ยเกิดขึ้นตั้งแต่เดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา
น้องเพลงนอนในห้องแต่ฝันว่าไปนอนบนเปรย์
ระหว่างที่ฝันว่านอนอยู่บนเปรย์อยู่ดีมีคนแก่ชะโงกหน้ามาบนเปรย์
โงกหน้ามาบนเปรย์แล้วบอกขอมาอยู่ด้วย น้องเพลงตกใจฮะตกใจตื่น
แล้วฝันแบบนี้สองครั้งติดแล้วเหมือนกับเป็นเป็นฟิล์มเดียวกันเลยอะ
เป็นภาพเดียวกันเลยน้องเพลงว่าตกใจมากกับเหตุการณ์นี้
อยู่ดีทำไมถึงฝันแต่ว่าบรรยากาศเนี่ยมันคือหน้าบ้านของน้องเพลงเลย
จากนั้นก่อนหน้านี้ อยู่ดีๆ มีผีคนแก่ มาขอกินน้ำพริก
มาขอกินน้ำพริกที่บ้านแล้วจะมาขออยู่บ้านของน้องเพลงกับคุณแม่ด้วย
น้องเพลงก็บอกว่าไม่ยอมให้อยู่พอปฏิเสธในฝันไอ้ตอนที่มีขีดอะนั่นแหละฮะ
คือฝันที่มาขอกินน้ำพริกตื่นมาเจอเก้าขีดเต็มไม้เต็มมือเลย
และอีกฝันหนึ่งอันนี้ล่าสุดสยองสุดฮะล่าสุดคือสยองสุด
ฝันว่าอยู่ที่วัดเห็นไหมอยู่บ้านนะอยู่บ้านตลอด
แต่ฝันว่าไปนู่นไปนี่ตลอดฝันว่าอยู่ที่วัดแล้วอยู่ดี
มีผู้หญิงวัยกลางคนเหมือนเดินมาสักพักเหมือนว่ายน้ำ
ว่ายน้ำอยู่กลางอากาศแล้วก็โผล่มาใกล้ๆปลิ้นตาหลอกหลอน
นี่คือ สามสี่ ครั้งที่ฝันประหลาดแบบนี้คนในบ้านก็ไม่แน่ใจ
ตกลงแล้วไอ้ขีดที่ว่านี้ใครทำแล้วมันแปลว่าอะไร
แต่สอดคล้องกับความฝันประหลาดดังนั้นอยากจะให้หมอปลา
มาช่วยทีกับเหตุการณ์ครั้งนี้เออให้หมอปลาเขาดู
หมอปลาดูบอกหมอปลาก็ยังไม่รู้นะว่าไอ้เก้าขีดที่ว่าเนี่ย
มันคืออะไรแต่หมอปลารับปากไว้ว่าวันนี้วันนี้คือสองพฤศจิกายน
เดี๋ยวหมอปลาจะมาดูด้วยตาของหมอปลาเองแล้วเดี๋ยวจะอธิบายกันอีกทีเดี๋ยวฟังหมอปลามือปราบสัมภเวสีฮะ ผมก็ยังไม่มั่นใจว่ามันเกิดจากอะไรแต่จากคำบอกเล่าของน้องคนนี้มันก็เป็น
เรื่องที่น่าชวนสงสัยพิศวงเหมือนกัน ว่าแท้ที่จริงแล้วอะ มันเกิดจากวิทยาศาสตร์ หรือสิ่งที่เหนือธรรมชาติ นะ แต่เหตุการณ์ลักษณะเนี้ย ผมเคยเจออยู่หลายเคสเหมือนกัน บางเคสก็เกิดจากวิทยาศาสตร์ บางเคสวิทยาศาสตร์ก็ไม่สามารถอธิบายได้
ชาวเน็ตเขาตั้งข้อสังเกตแบบนี้ว่าน้องคิดไปเองฝันไปเองแล้วขีดแขนตัวเองหรือเปล่า
แต่น้องก็ยืนยันนะฮะว่าน้องไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เลย
ดังนั้นขอให้หมอปลามาช่วยหมอปลารับปากวันนี้ไปช่วยครับ ค่ะ